นี่เป็นยุคที่กรุงเทพปืนหาง่ายกว่าสัญญาณ ไวไฟ แล้วหรืออย่างไรนะคะ
เป็นเหตุการณ์ค่ะโชเฟอร์รถแท็กซี่
ก็มีการทะเลาะวิวาสกับคู่กรณีมาสุดท้ายค่ะรถกระจกชักปืนออกมา
จ่อไปที่รถคู่กรณีแบบนี้เดี๋ยวคุณผู้ชมจะเห็นนะคะ
จังหวะหนึ่งมันเป็นแบบนั้นจริง
เนี่ยเขาก็เลยมีการเอาคลิปนี้มาโพสต์ในโลกออนไลน์
พร้อมกับตั้งคำถามว่าเป็นยุคที่กรุงเทพปืนมันหาง่ายกว่าสัญญาณ ไวไฟ แล้วใช่ไหม
นี่คุณเห็นไหมวงกลมสีแดงคือชัดเจนมาก
เราก็พยายามที่จะตรวจสอบให้นะว่าไอ้ปืนนี้มันเป็นปืนจริงปืนปลอมปืนบีบีกันหรืออย่างไรกลัว
คือสองคันเนี่ยเขามีการปาดกันไปปาดกันมาคุณเห็นไหมเหยียบเบรกด้วยกันทั้งคู่เลยก็พยายามท้าทายกันเนี่ยแหละค่ะ
แล้วสุดท้ายฝ่ายโชเฟอร์รถแท็กซี่สีเขียวเหลืองคันนี้ทะเบียนชัดเจนเลยนะคะคุณผู้ชมเห็นนะคะ
ไม่ต้องบอกนะคะแล้วก็ไม่ต้องไปซื้อหวยนะคะ
รถแบบนี้นะเนี่ยฝ่ายโชเฟอร์รถแท็กซี่
ชักปืนออกมาแบบนี้แล้วจ่อไปที่รถคู่กรณี
ทีนี้ทีมข่าวของเราค่ะติดต่อไปที่เจ้าของคลิป
ขอรายละเอียดเพิ่มเติมเขาบอกแบบนี้บอกว่า
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนสะพานตากศิลปมุ่งหน้าสาธรณ์
เกิดขึ้นสักประมาณห้าทุ่มของค่ำคืนวันที่หกสิงหาคมที่ผ่านมา
แต่ผู้โพสต์ก็บอกว่าก็ไม่ชัดนะคะ
ว่าสุดท้ายแล้วทั้งสองฝ่ายมีการไปแจ้งความกับตำรวจ
หรือตำรวจเรียกทั้งสองฝ่ายไปสอบปากคำเพิ่มเติม
แล้วมีการแจ้งข้อกล่าวหากันหรือไม่อย่างไร
คุณผู้ชมเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีความคืบหน้าเพิ่มเติม